หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าค่ะ นายคนที่

เออคืออะไรครับคุณผู้ชมฮะ
เออ แบบนี้คิดว่ามันคืออะไร ถุง

ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่เยอะก็อร่อย
นี่แหละเขาบอกว่าใส่เยอะปลาร้ามันเข้ม

นะครับ เจ้าของส้มตำขายดิบขายดีเจ้านี้บอกว่า
ส้มตำรสเด็ดขนาดนี้คนอาจจะคิดว่ามีสูตรพิเศษอะไร
สูตรเด็ดก็อย่างที่เห็นใส่หลายแซ่บหลาย
คอมเมนต์มาเลยครับชาวเน็ตบอกว่าชูรสเหรอคะ
ยี่ห้อนี้ไม่เคยเห็นพาณิชย์เข้าตรวจสคบเข้าตรวจเด้อ
บางคนบอกว่านะฮะหัวเราะถูกใจอาตายถูกฟอก
บางคนบอกว่าขอโทษนะคะอันนี้ทำส้มตำหรือทำบิงซูคะ

โอ้ ขนลุกสู้เลยอะ แล้วแต่คนชอบฮะ แต่ทุกอย่างต้องกินให้พอดีนะ
แค่ดูผมยังผมยังล่วงเลย เออรู้สึกลิ้นชาเลยอะค่ะ